ดูอีกหนึ่งข่าวเศร้านะคะจากที่มีเด็กชายวัยสี่ขวบคนหนึ่งที่จังหวัดชัยนาธ
ไปเดินเล่นกับเพื่อนหลังเลิกเรียนแล้วก็ลื่นลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
สุดท้ายน้องจมหายไปค้นหากันอยู่วันกว่านะคะ
ล่าสุดเจอร่างของน้องแล้วนะคะแต่ว่าน้องเสียชีวิตค่ะ
จังหวะที่คุณพ่อมาดูศพแล้วก็รับศพน้องขึ้นมาเนี่ย

พ่อมารับลูกแล้วลูกเที่ยวไกลจังเลย หนูอยู่นี่ลูกนี่ ล้างล้างหน้าล้างตัวให้ลูกผมหน่อยครับโอ้ โอ้คนเป็นพ่อแม่นะคะไม่มีใครทำใจได้หรอก
เป็นอุบัติเหตุที่ลูกวัยกำลังน่ารักเลยค่ะจากไปอย่างกระทันหันนะคะ
ที่เห็นเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้คือนายชาลีแก้วดีนะคะ
พ่อของน้องโอมเด็กชายวัยสี่ขวบที่ พลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ก็พบศพน้องแล้วในสภาพนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ศพน้องเนี่ยลอยไปติดอยู่ที่เกาะแก่งกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังชุมชนวัดปราศาสตร์ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
คือร่างของน้องเนี่ยลอยมาไกลถึงสิบกิโลเมตรเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการงมร่างค้นหาอยู่ทั้งหมดสามสิบห้าชั่วโมงนะคะ
เรื่องก็คือว่าน้องโอมออกไปเล่นกับเพื่อนแถวบ้านหลังเลิกเรียน
หาดทรายริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ตำบลโพนางดำตกนะคะ
แล้วน้องก็เดินลงไปในแม่น้ำที่เป็นตลิ่งอะค่ะ
ห่างจากตลิ่งประมาณแค่ห้าเก้าเองแล้วน้องก็ลื่นลงไป

เพื่อนก็ตกใจรีบวิ่งไปตามผู้ใหญ่มาช่วย
แต่ก็ไม่ทันการนะคะหาน้องไม่เจอแล้ว
สุดท้ายญาติญาติก็ประสานขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยร่วมกับตันยู
ในการจัดชุดนักประดาน้ำมาช่วยงมค้นหา
ท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการขุดทรายท้องแม่น้ำด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่งมกันตั้งแต่สี่โมงเย็น
หากันทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เจอค่ะ

ก็ใช้เรือท้องแบนลงน้ำค้นหาร่างน้องอีกครั้งนึงเนี่ยค่ะ

สุดท้ายนะคะก็มาเจอร่างน้อง
คือเป็นการไล่ล่องเรือดูไปเรื่อย
ประสานทั้งกู้ภัยปเต็กตึงจุดอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เพราะเป็นพื้นที่ทางใต้ที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน
ก็เลยไปเจอร่างน้องอยู่ตรงนั้นค่ะ

ก็ไม่พบบัตรแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่รับศพน้องไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาค่ะ

เป็นอุทาหรณ์สอนใจพ่อแม่นะคะ
คือเด็กเล็กยังไงปล่อยไว้ นอกสายตาไม่ได้เลยจริงนะคะเหตุ